เฉลียวเนี่ยแกก็ซักผ้าทีนี้ซักผ้าเสร็จก็ต้องตากค่ะ
บ่ายสองแดดเปรี้ยงเลยเอากางเกงในไปตากไว้หน้าบ้าน
กำลังจะเดินกลับเข้าบ้านโอ้โหไอ้มือดีขี่มอเตอร์ไซค์มา
ฉกกางเกงในยายไป พอออกไปได้แป๊บนึงอ้าว เฮ้ย
ซอยตันต้องวกกลับมา ปะยาย อ้าว
โอ้โหยายยืนด่าไล่หลัง ครับ ยืนด่าเลย แต่ไอ้คนฉกไปไม่อยู่
รอให้ยายด่าแม่ นี่ฮะคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์
ฉกกางเกงในยายเฉลียวไปและอย่างที่บอกคือนี่
ขากลับฮะเจอยายไม่แน่ใจได้ยินยายด่าหรือเปล่านะ
แต่ไปเลยฮะ คุณยายเจ้าของบ้านก็ตะโกนด่าแต่แม่
เสียดายด่าไม่ทันเหตุเกิดบ่ายสองโมงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองชนบุรีครับ
ยายเฉลียวอุรัตน์อายุเจ็ดสิบเก้าปีเป็นผู้เสียหายเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็เจ้าของกางเกงในเนี่ย เล่าให้ฟังว่า
ยายเนี่ยเอากางเกงในมาตากไว้หน้าบ้านตากเสร็จกำลังจะเดิน
เข้าบ้านไอ้นี่มาเลยขี่มอเตอร์ไซค์ฉกไปต่อหน้า
ต่อตายายเลย มันมาถึงก็เฉียวไปเลยเฉียวไปฉันก็เดินลุกออกมา พอดีตรงนู้นเขาก็ยืนอยู่ตรงนู้น แล้วก็บอกดูดิมันมาเอา
เกงในฉันน่ะ แล้วทีนี้ฉันก็ไปยืนตรงนั้นพอมันกลับมา ฉันก็บอกมึงจำเกงในกูทำไม
แล้วก็มันไม่พูดอะไรมันก็ไปเลย
นี่แหละยายเฉลียวฮะเห็นอายุขนาดนี้จะแปดสิบแล้ว
แต่ความจำท่านดีนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งจำได้ด้วย
ยายเฉลียวบอกไอ้คนร้ายมันตัดผมสั้นเกลียนนะ
ใส่เสื้อสีฟ้าไม่ใส่แมสไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ตำรวจช่วยยายหน่อยเถอะจับให้ได้โดยเร็วเลย
เพราะเนี่ยขนาดกลางวันแสกมันยังกล้ามาฉกเกงในยายไป
ยายกลัวแล้วที่บ้านเนี่ยมีแต่ผู้หญิง
มีลูกสาวยายด้วยอีกคนนึงอะ นี่ฮะ โอ้ทะเบียนรถชัดเนี่ยถ้า

หนึ่งเจ็ดห้าป่ะไม่รู้ อ่า ทุกวันนี้คุณผู้ชมผมยังตัดสินใจถูกต้อง เออ
ก็เลยไม่ อ๋อ ตัดแล้วเดี๋ยวจะหายไง มันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาพี่

ขโมยขโจรป่ะและหนึ่งสิ่งสำคัญพี่ไม่ต้อง
บอกหน้าจอ เหรอพี่ตัดสินใจผิดเหรอ ไม่มีคนเปิดเผย พี่ก็เปิดเผยซะหมดเลย ดูแลพี่บ้างนะ
แต่นี่ก็แก้ปัญหาที่ต้นเหตุไงแต่แก้ผิดวิธีไปหน่อย